เอาไปดูหนึ่งอาชีพที่เขาว่ากันว่าปีหนึ่งจะออกมาสร้างรายได้ได้หนึ่งครั้ง
เอ้าไล่จับกันไป นี่คุณนักข่าวของเราไปช่วยจับนะ ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ย จ้ะ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะที่นี่คือบ้านตำในอยู่ที่ตำบลตำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
เขาบอกว่านี่คืออาชีพสุดปังอ้าวมา แล้ว ด้วงกวางครับ อะไรอะด้วงเหรอ
น้องใบตองคุณชิสาคุณดูไปนะ เขามาจับนะอะยุคนี้สมัยนี้คุณเคยเห็น ค่ะ
ที่เขาเลี้ยงถูกไหมแต่เนี่ยคือเขามาจับจริง ด้วงกวางป่าจริง ธรรมชาติเลย
แล้วเยอะมากคุณผู้ชมเขาบอกว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยนะ
มันเป็นเดือนที่ด้วงกว่างเนี่ยมันจะออกมาหาคู่มันจะออกมาปัดซ้ายปัดขวา
มันปัดแข้งปัดขา หรือไม่มันก็จะส่งข้อความไลน์หากัน เธอเธอว่างไหมสะดวกไหมมาเจอฉันหน่อย เว้ย
คุณเคยทำเหรอ อ๋อคุณรู้ได้ไงอะ นั่นน่ะสิคุณ เล่า ด้วง กว่างมันทำอย่างนี้ เออ
พอดีด้วงมันเคยเล่าให้เราฟัง คุณมีเพื่อนเป็นด้วง คุณนึกก็แถไปเรื่อยเลยนะ
โอ้โหด้วงกว่างเยอะมากมาในพื้นที่ตรงนี้เป็นเขตพื้นที่ป่าฮะ
แล้วคนที่เขามีความชำนาญเขาจะออกมาจับเจ้าด้วงกว่างพวก
แต่มันขึ้นอยู่กับขนาดคือเริ่มต้นที่ยี่สิบนี่คว้ามาแล้วนะ

จ้า ใหญ่เนอะ ตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยอะครับ ใช่
แล้วเขาสามารถขายนะเอาจริงๆถ้าแบบตัวใหญ่ๆรูปร่างสวยงามเนี่ย ค่ะ
ตัวหนึ่งอะห้าร้อยบาทพี่แกก็เคยขายมาแล้ว ทำเล่นไป โอ้
อะอย่างนี้เล่าให้ฟังคุณผู้ชมไอ้ด้วงกว่างเนี่ยเอาจริงๆหลายๆคนเคยเห็น
แล้วก็เด็กสมัยก่อนเนี่ยเขาเอามาเล่นเป็นด้วงกว่างเอาไว้ชนกันถูกไหม
แต่ อีกหนึ่ง ทางครับด้วงกว่างเขาบอกว่าเอาไปประกอบอาหารก็ได้ด้วยด้วงกวาง เป็น แบบวักเลย
ต้มทอดตำน้ำพริกนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่เขาคงจะดูที่ว่าเป็นตัวอ่อน
หรือว่าเป็นตัวลักษณะแบบไหนก็ว่ากันไปแต่ส่วนใหญ่ถ้ามันมีลักษณะสวยงาม
เขามันโค้งใหญ่แล้วก็เขาจะขายแล้วเขาจะเลี้ยงกันเอาไว้
นี่คือวิธีการในการเล่นนะที่แบบว่าเวลาเอาด้วงมาชนชนกันอย่างนี้นะ
แล้วช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงที่มันจะออกมาเยอะก็คือเป็นช่วงที่แบบว่า
ชาวบ้านเขาสร้างรายได้หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งช่วงที่จะออกมาผสมพันธุ์กันมันก็จะออกมาเยอะอย่างนี้ครับ
แล้วเวลาแข่งกันก็คือกินตัวด้วงไปอย่างนี้เหรอถ้าเกิดสมมุติใครชนะอย่าง
ก็มีทั้งกินตัวด้วง กินตังก็มี
นั่นก็คือสมัยก่อนนะเด็กเขาเล่นกันนะ
ก็ไม่มีอะไรเล่นอะเนาะตอนเด็กๆจับมาลงแมลงมาเล่นกันแบบนี้สนุกสนานกัน

วิถีชีวิตตอนเด็กที่เราได้เห็นกัน
ตอนนี้ก็ถือว่ารายได้ดีเหมือนกันนะตัวละยี่สิบบาทเนาะ